มาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยกันแล้วกัน
วันนี้มีเวทีสรุปผลการตรวจสอบภาคประชาชน
เรื่องการแก้ปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบ ชาตินี้หรือชาติหน้า นะฮะก็ยกเคสนาฬิการู
โดยเวทีดังกล่าวก็มีผู้มาร่วมแถลงหลายภาคส่วนฮะ

นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคม
การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทยนายวีระสมความคิด
คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
แล้วก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง
แทบไม่เคยได้รับคำตอบหรือความคืบหน้า
ที่สำคัญยังมีความพยายามช่วยเหลือกัน
แล้วก็เห็นว่าการตรวจสอบประเด็นนาฬิการู
ที่ไม่ปรากฏในรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปชของพลเอกประวิทธิ์
จะเป็นตัวชี้ชัดถึงบรรทัศน์และความจริงใจของรัฐบาล

การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐหรือการทุจริต
เพราะถ้าเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถอธิบายต่อสัง

มนตรีเนี่ยสามารถอธิบายกับสัง

ครับ ผมคิดว่า

อร์รัปชัน เรื่องนี้ท้าทายกฎ
นะ เรื่องแหวนและนาฬิการวมทั้งของมีค่า ที่มีมูลค่าเกินสองแสนที่ยังไม่ถูกเปิดเผยนะ
ไม่ใช่แค่แหวนและนาฬิกาเท่านั้นนะครับ ยังมีของมีค่าอย่างอื่นที่คุณประวิตรวงษ์สุวรรณต้อง

ถ้าเรื่องนี้นะปปชบอกไม่ผิดนะครับ กฎหมายปปช มีปัญหาแล้ว
บังคับใช้ไม่ได้แล้วครับ แล้วต่อไปจะไม่มีใครกลัวแล้วครับ
นักการเมืองทุกระดับจะเอาเป็นกรณีตัวอย่างทันทีเลยครับ เพราะเขาจะไม่แจ้งบัญชีครับ
เนี่ยค่ะทีนี้มาอีกแล้วนาฬิกาค่ะ
เรือนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบสองแล้วเหรอ เรือนที่ยี่สิบสองค่ะ
ราคาตลาดอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทนี่
ก็ถือว่าไม่แพงมากเท่ากับเรือนก่อนหน้านี้
เรือนก่อนหน้านี้หลักล้านหลายล้านนี่ก็มีนะ
นี่ก็เฉียดล้านโอ้โหรวมกันแล้วนี่เดือนที่ยี่สิบสองแล้วเหรอ

เนี่ยภาพนี้ถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิทย์เป็นประธานพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ
แต่ว่านาฬิกาที่ท่านต้องชี้แจงไปที่ปปชแล้วเรื่องส่งไปตอนแรกเนี่ยสิบห้าเรือน

แต่ท่านก็ถูกเปิดเผยมาเรื่อยนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวกับรัฐบาล

เพราะว่าท่านก็ต้องออกมาชี้แจงให้ชัดว่าท่านได้มาจากไหน
ท่านได้มาตอนไหนนะฮะแล้วท่านซื้อมาอะไรยังไง
ไม่อย่างนั้นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ต้องมาแบกรับเรื่องนี้อยู่ด้วย
ใช่ไหมว่าทำไมทำไมถึงยังนิ่งถึงยังเงียบแล้วไม่ตรวจสอบกัน
ปปชเองก็รับเรื่องไปแต่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม

ยังรออยู่นะคะว่าตรวจสอบแล้วเป็นยังไงเนี่ย
แต่เรื่องของปปชก็จบแค่สิบห้าเรือน
แต่เพจต่างเขาไปเอามาเนี่ยโอ้โหท่านไปยี่สิบสองเรือนแล้ว ใช่ค่ะ
นี่เฉพาะแค่ท่านกับนาฬิกานะไม่รวมกับภาพต่างที่เขาเอาท่านไปตัดต่อ
เอาไปเป็นแก๊กเป็นมุกเป็นเรื่องสนุกสนานอะไรอีกเยอะแยะไปหมด
มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะใช่
นี่นายประสานมรุคพิทักษ์อดีตสี่สิบสวสัญหานะครับ
ก็ออกมาเรียกร้องว่าอย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องเล็ก
เพราะที่เห็นและเป็นอยู่ขณะนี้มันสะเทือนถึงความเชื่อถือของสะเทือนถึงความเชื่อถือสูงมาก
หากรองนายก จะรักษานายกมนตรีและประคองน้องรักให้ทำหน้าที่ต่อไป
ไม่ลากกันไปตายหมู่ก็ขอเสนอให้พลเอกประวิทย์ลาออกดีกว่า
เพราะเป็นวิธีที่จะทำให้ทุกฝ่ายโล่งอกด้วยกันทั้งหมด
ขณะเดียวกันก็ทำให้ปปชยังมีสง่าราศีและคงความน่าเชื่อถือไว้ได้
ไม่ต้องกลายเป็นเหยื่อขุดคุยของฝ่ายการเมืองในฤดูเลือกตั้ง

เนื่องจากประธานปปชก็เคยทำงานกับพลเอกประวิทย์ใช่ค่ะ